หินเขาจึงมีธุรกิจหนึ่งก็คือการเช่ารถจักรยานยนต์
เพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวก็นิยมแบบแบ็คแพคแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์
รวมถึงมีอีกหนึ่งธุรกิจก็คือการขายน้ำมันบรรจุขวดนั่นเอง
ธุรกิจเหล่านี้จะดีอย่างไรนะครับ ติดตามได้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
นักท่องเที่ยวจำนวนมากที่เดินทางมาเที่ยวทะเลหัวหินต่างพบเจอกับสภาพการจราจรที่ติดขัดภายในตัวเมือง
รถจักรยานยนต์เช่าจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการเดินทางยอดนิยม
ส่งผลให้ธุรกิจเช่ารถจักรยานยนต์ขยายตัวเป็นอย่างมาก
เพื่อรองรับกับความต้องการของนักท่องเที่ยว
ร้านรถเช่าย่านเขาตะเกียบบอกว่าค่าเช่ารถแต่ละที่ไม่แตกต่างกันมาก
เริ่มต้นที่ สองร้อย บาทต่อวัน
เพราะนอกจากจะแข่งขันกันด้วยราคาแล้วยังอยู่ที่ประเภทและสภาพของรถ
ซึ่งปกติจะมีอายุการใช้งานไม่เกิน เจ็ด ปี รวมทั้งการบริการต้องดี
โดยกลุ่มลูกค้าที่นิยมเช่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นส่วนใหญ่

สร้างรายได้ในบางเดือนมากสุด ห้าหมื่นถึงหกหมื่น บาทต่อเดือน

แล้วก็มีพวกตามโรงแรม มาติดต่อให้เอาไปส่ง
แล้วก็เขาก็บวกเพิ่มไป ห้าสิบบาทหรือร้อยหนึ่งต่อวัน
ขณะที่ผู้ประกอบการรถเช่าในตัวเมืองหัวหินบอกว่า
มีกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกัน
โดยที่ร้านจะเน้นกลุ่มนักศึกษาชาวไทย
ที่ชื่นชอบการเดินทางแบบแบ็คแพค
เพราะลูกค้ากลุ่มนี้จะสลับหมุนเวียนเปลี่ยนอยู่ตลอด
ส่วนกลยุทธ์การตลาดจะเน้นความเป็นกันเอง
เมื่อลูกค้าชอบก็จะบอกกันปากต่อปาก
นอกจากธุรกิจการให้เช่ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ
ในส่วนของธุรกิจที่ได้รับอานิสงส์

การเปิดร้านที่ขายในส่วนของน้ำมันขวดนั่นเองค่ะ
น้ำมันขวดที่ตั้งเรียงลายสองฝั่งถนนทางไปเขาตะเกียบ
เพราะด้วยระยะทางที่ต้องขับไปเติมในปั๊มใหญ่กว่า หก กิโลเมตร
ทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวระแวกนี้นิยมมาเติม
ซึ่งราคาจำหน่ายจะแตกต่างจากปั๊มใหญ่ประมาณ สามถึงสี่ บาทต่อขวด
สร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมได้ถึงวันละ แปดร้อย บาท
จากเดิมที่เราขายประมาณสักวันหนึ่งเราขายได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ขวด
ก็จะเพิ่มมาประมาณอยู่ที่สองร้อยกว่า

ขวด สองร้อยยี่สิบ ขวดอะไรประมาณนี้ค่ะ
ธุรกิจเช่ารถจักรยานยนต์และปั๊มน้ำมันขวด
นับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่สร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่น
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลท่องเที่ยว
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน